ก็ดูคร่าวตามช่วงวันที่เกิด

แบบกับหมอดูเนี่ยป๋าไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่

ป่าเลยเป็นคนชอบดนตรีชอบศิลปะเป็นคนขี้เล่น
ทำอะไรก็ตลกโปรกฮาสนุกสนาน
ทั้งที่ชีวิตจริงแล้วเราหลายอย่างหลายตอนเนี่ย
เครียดไม่มีที่กินไม่มีที่นอนอดอดอยาก
แต่เวลาอยู่ถ้ำกลางคนสามารถทำให้คุณมีความสุขได้
มันเป็นเครื่องเซิร์ฟในจิตวิญญาณ
อาจารย์นี่ใช้ได้เลยนะผมวันนี้ไม่น่า เชื่อเลย ใช้ได้อาจารย์ ใช้ได้นะใช้ได้นะ

แล้วทำไมถึงออกจากวงการตลก